หรับเมพิชชนาธิ์แล้วก็เมซี่เจ

ซึ่งล่าสุดสาวเมย์เขาก็ออกมาอัปเดตเรื่องราว

หวานไม่แพ้คู่ไหนก็ต้องยกให้กับคู่รักเมเจเขาละค่ะ
เพราะตั้งแต่เปิดตัวก็โชว์ความหวานผ่านโซเชียลกันถี่ยิบ
ชนิดที่กองเชียร์แคปหน้าจอมาเมาส์แทบไม่ทัน
และแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ค่อยมีเวลาเจอกัน
แต่ก็ไม่เคยปล่อยให้ความหวานจืดจาง
ยังส่งกำลังใจให้กันและกันอยู่ตลอด
ไม่เท่านั้นนะคะฝ่ายเมพิชชนาธิ์ยังได้โล่งใจ
ครอบครัวทั้งสองฝ่ายไฟเขียวให้กับความรักครั้งนี้
ส่วนเรื่องแหวนที่แอบสังเกตเห็นสาวเมย์ใส่ตลอดเวลานั้น

เป็นเพียงของที่เพื่อนสนิทให้มาสวมใส่ไว้เล่นก็เท่านั้นเองค่ะ
ไม่ได้เจอกันเลยอะ น้อยจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
เจอกันทีก็แบบไม่กี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้
ให้กำลังใจกันทุกครั้ง
ไลน์อย่างเดียวเลยกับวิดีโอคอลบ้างแบบเห็นหน้ากัน
บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มางานทัวร์ตลอด
อะไรอย่างเงี้ยเวลาพี่เจไปไหน รายงานตัว คงไม่ต้องบอกนะคะว่าถี่ขนาดไหน เพราะพี่เจบอกว่าลูกรักใครพ่อก็รักด้วย เออเห็น
แล้วก็เขาเขาพ่อแม่เขาน่ารักพ่อแม่เราก็น่ารักฉะนั้นเราก็ต้อง ก็ต้องผ่านไปให้ได้แล้วเราก็จะน่ารักกับ
ด้านพี่สาวคนสนิทอย่างซุปตาอ้ำพัชราภา
ที่อันฟอลโลไอจีเพื่อนนักแสดงและหนุ่มแอมพิธานั้น
เมย์ก็ตอบแทนว่าเป็นความตั้งใจของอ้ำมานานแล้ว
เพราะอยากที่จะติดตามและเห็นความเคลื่อนไหว

พี่อ้ำเคยบ่นกับเมย์ตั้งนานแล้ว
คือเราจะมีกลุ่มไลน์ของเรา
แล้วบางทีเขาก็จะแบบอ้าวทำไมพี่ตกข่าวอะ
คือเขาฟอลโลคนเยอะแล้วมันข้ามข้ามเพื่อนสนิทเขา
เขาก็จะรู้สึกแบบ เสียใจที่เขาเขาไม่ได้รู้พร้อมคนอื่นพี่อ้ำเป็นคนที่แบบเป็น

ค่ะไม่มีปัญหากับใครอยู่แล้ว